กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้าคดีฆาตกรรม
คือเป็นเหตุการณ์ หนุ่มคนงานร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างย่านบางเขนนะคะ
ไปถูกฆ่าแล้วก็ยัดใส่ถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรแล้วก็โบกปูนทับ
แล้วก็เอาถังไปฝังดินลึกสักประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะคะ
แล้วไปเจอจริงนะคะ แล้วผู้ต้องสงสัยที่น่าจะเป็นคนก่อเหตุ
ก็คือเป็นญาติกันนั่นแหละชักชวนให้มาทำงาน
เพราะว่าทั้งสองคนทั้งผู้ตายแล้วก็ผู้ต้องสงสัย
พื้นเพลเป็นชาวอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุง

แล้วก็หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะ
หนีกลับบ้านไปที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุง
สุดท้ายค่ะทนแรงกดดันไม่ไหวนะคุณผู้ชมคนนี้แหละค่ะ

ก็เลยติดต่อให้ญาติบอกว่าให้ไปบอกตำรวจขอมอบตัว
สุดท้ายนะคะตำรวจกองปราบก็ ไปรับมอบตัวมาแล้วนะคะ
จากที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุงค่ะ
แล้วก็ตามรายงานข่าวเดินทางมาถึงกรุงเทพน่าจะช่วงเย็นนี่แหละค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมส่วนเรื่องของศพนะคะ
วันนี้ญาติของผู้ตายหรือว่านายขิก
ชื่อจริงก็คืออัชชาหนูปฐุมอายุสามสิบแปดปี
ที่ถูกฆ่าโบกปูนฝังดินหลังร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านบางเขนเนี่ยนะคะ
ญาติก็ไปดูศพที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลภูมิพล
หลังจากที่เขารวมตัวกันตั้งแต่เมื่อวานช่วงค่ำ
เดินทางมาจากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุง
พอมาถึงเนี่ยแม่ของผู้ตายก็จุดทูปด้านหน้าศาลกลับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
หลังจากนั้นก็เดินทางเข้าไปในห้องเก็บศพไปดูลูกชาย
ทันทีที่เจ้าหน้าที่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยนะนี่เป็นบรรยากาศก่อนเข้าไป
จุดทูบขอขมาแล้วก็กลับไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
แต่ว่าทันทีที่เข้าไปภายในห้องเก็บศพเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่เขาเปิดผ้าคลุมศพออกค่ะโอ้โหเท่านั้นแหละ
ญาติของนายขิกญาติของผู้ตายส่งเสียงร้องไห้ระงมนะคะ
ด้วยความโศกเศร้าเสียใจกับการจากไปของนายขิก
ดูศพแล้วญาติต้องประคองนะเนี่ยค่ะต้องประคองคุณแม่ออกมา ด้วยท่าทีที่อ่อนล้า
เพราะว่าคุณแม่ปล่อยโฮออกมาเลยนะคะรับไม่ได้กับการจากไปของลูกในครั้งนี้
คุณแม่เนี่ยโอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมเราเห็นแล้วก็เห็นใจคุณแม่นะฮะ
คุณแม่ตะโกนบอกว่าคือด่าทอสาบแช่งคนที่ทำร้ายลูกของตัวเอง
บอกว่าให้ตายตกไปตามกันคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
มีจริงเขาก็เกิดมาเป็นเมย์เป็นลูกกันแล้วลูก
คือคุณแม่ของผู้ตายเนี่ยคุณผู้ชมนี่ผู้ตายนะ
คุณแม่ของผู้ตายบอกว่าปกติลูกเป็นคนนิสัยดี

ก่อนหน้านี้ก็คือลักษณะเหมือนเป็นญาติกัน
ก็คือนายประยูนแก้วพยศหรือจุ๊บอายุสี่สิบแปดปี
เป็นผู้ต้องสงสัยตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาแล้วนะคะ
แล้วนายจุ๊บเป็นผู้ดูแลร้านวัสดุก่อสร้าง

ชักชวนให้ลูกชายไปทำงานด้วยกันที่กรุงเทพ

ก็เคยห้ามแล้วบอกว่าให้อยู่บ้านอยู่ที่พัทธลุงนี่แหละ
แต่ลูกชายก็บอกว่าอยากไปทำงานที่กรุงเทพ
เก็บเงินส่งให้ลูกได้เรียนหนังสือ
สุดท้ายก็มาทำงานที่กรุงเทพ

จะทำให้ลูกถึงขั้นเสียชีวิต
ส่วนเรื่องผลการชนะสูตรพลิกศพของผู้ตาย
พบว่ากระโหลกด้านขวาแตก
จากการถูกของแข็งกระแทกอย่างรุนแรง
บริเวณลำคอมีร่องรอยการถูกรัดอย่างแน่นหนา
ก็คือลักษณะเหมือนเอาสายไฟไปพัน

ว่าอันนี้แหละจะทำให้เป็นสาเหตุการตาย

น่าจะมาจากถูกของแข็งกระทบกระทั่งอย่างรุนแรง

ได้อธิบายให้ญาติฟังอย่างละเอียดนะคะ
ก่อนส่งศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
อันนี้เป็นขั้นตอนที่ไปรับศพแล้วก็นำศพออกมานะคะ
คนร้ายถูกตำรวจกองปรับรามควบคุมตัวได้
หลังจากที่หลบหนีไปกบดานที่จังหวัดพัทธลุง

อยู่ระหว่างการเดินทางโดยเครื่องบินขึ้นเครื่องจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
มาลงที่สนามบินดอนเมือง
แล้วตำรวจกองปราบก็จะควบคุมตัวมาสอบปากคำที่กองปราบทันที
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสนบางเขนซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุ
ขออำนาจศาลอนุมัติออกหมายจับนายจุ๊บ
และพนักงานของร้านอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยในข้อหาคือฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาและซ่อนเร้นอำพรางศพนะเดี๋ยวต้องรอดู
คือช่วงเย็นคาดว่าจะนำตัวนายจุ๊บผู้ต้องสงสัย

มาที่กองปราบมาสอบปากคำเพิ่มเติมเดี๋ยวความคืบหน้ารายงานให้ทราบค่ะ